ถึงเรื่องอากาศหนาวเด็กเอ่ยผู้สูงอายุเอ่ย
ก็ต้องระมัดระวังตัวค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกเป็นคุณปู่แล้ว
อายุ แปดสิบเอ็ด ปี เสียชีวิตคาดว่าน่าจะเจอกับสภาพอากาศหนาวจัดนั่นเองนะคะ
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันที่สพบ้านนาค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านเลยนะคุณ
อยู่บนเรือซึ่งบ้านนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลบางอ้อ
ทีนี้พอไปตรวจสอบไปพร้อมกับแพทย์เวรที่โรงพยาบาลบ้านนา
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พบศพคุณปู่คุณตา
คุณตาเทพสง่าวงอายุแปดสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
อยู่ในเรือพลาสติกสีฟ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วใต้ถุนบ้านเนี่ยนะคะคือสภาพศพเนี่ย
หงายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วไปดูตามร่างกายไม่ได้เจอบาดแผล
ไม่ได้เจอร่องรอยการถูกทำร้าย
คุณตาน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ซึ่งพี่สาวของผู้ตายก็คือคุณยายสำลีเสงศูนย์
อายุแปดสิบหกปีก็เล่าให้ฟังนะปกติน้องชายอยู่คนเดียว
แล้วน้องก็มีโรคประจำตัวหลายโรคทั้งหัวใจโตทั้งตับแข็ง
เมื่อวานนี้น้องชายยังบ่นอยู่เลยว่าหนาวหนาวหนาว
แล้วพี่สาวก็เห็นว่าน้องชายเนี่ยไอมากจะให้น้องชายจะให้พาไปหาหมอด้วย
ยังไม่ได้พาไปเลยค่ะคาดว่าเมื่อคืนน้องชายคงจะลงมาเข้าห้องน้ำ
แล้วอากาศมันหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว
ไม่รู้ว่าน้องชายเป็นตะคริวแล้วเดินขึ้นบ้านไม่ไหวหรือเปล่า
เลยไปนอนในเรือและท้ายที่สุดก็เสียชีวิต
ทีนี้พี่สาวบอกว่าตอนเช้าลงมาเห็นน้องชายนอนอยู่ในเรือ
เข้าไปดูอังจมูกดูน้องไม่หายใจแล้ว
ก็เลยต้องรีบเรียกหลานมาดูอีกครั้ง
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ซึ่งตำรวจก็สันนิษฐานว่าคุณตาวัยแปดสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
น่าจะมีโรคประจำตัวหลายโรคประกอบกับเมื่อคืนนี้อากาศมันหนาวเย็น
อาจจะทนกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นไม่ไหว
รวมถึงอาจจะมีอาการที่เป็นโรคประจำตัวกำเริบขึ้น

ญาติเองไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็ได้มอบศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ
ใช่ สำหรับอากาศหนาวนะคะถ้าครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวด้วย
ก็ดูแลท่านด้วยนะคะ ค่ะ